เรื่องความรักสุดซับซ้อนฮะหนุ่มตังปืนโหดโหดขนาดไหน
อาวุธปืนเนี่ยจ่อขมับยิงคนที่เป็นคือเรียกไม่ถูกว่าตกลงเขาเป็นแฟนเก่า
เขาเป็นอดีตภรรยาหรือเขาเป็นกิ๊กกันแน่ เรื่องนี้ความลับความรัก ค่ะ
สุดซับซ้อนแต่ยิงตายไปหนึ่งศพเป็นการยิงต่อหน้าลูกสาว
โหดร้ายมากฮะเหตุการณ์นี้เอาทีละเรื่องนะ
เรื่องรักไว้ก่อนเอาเรื่องฆ่าก่อนฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
สวนยางพาราอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลกลาเสอำเภอศรีเกาจังหวัดตรัง
ผู้เสียชีวิตที่ตายอยู่ในรถกระบะเมื่อสักครู่นี้ออนอุมาอายุสี่สิบสองปีถูกอาวุธปืน
ยิงเรียกว่าอะไรแถวแถวขมับต้นคิ้วขวายิงตรงนั้นเลยฮะ
หนึ่งนัดโป้งเสียชีวิตคาที่คารถในอีซูซูดีแม็กซ์หมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหาร
ประมาณสักสามทุ่มของสิบแปดกรกฎาคมใครยิง
คนยิงคือสมชายมิตรสารอายุห้าสิบสี่ปีเป็นการยิงต่อหน้าลูก
ลูกอายุเก้าขวบ โหดฮะพอยิงเสร็จก็หลบหนี โหดจัง
ความรักซับซ้อนอันนั้นเรื่องยิง เรื่องความรักสุดซับซ้อนเกิดอะไรขึ้น ที่ผมบอกมันซับซ้อนเพราะว่าสมชายเขามีภรรยาจดทะเบียนสมรสแล้วออนอุมามีสามีจดทะเบียนสมรสแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เนี่ยต่างมีความสัมพันธ์กันค่ะ
จนกระทั่งมีลูกเก้าขวบที่ยิงตายเก้าขวบคือลูกของเขาทั้งคู่
และแต่แต่ตอนนี้คือไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว วันที่เกิดเหตุก็คือ ค่ะ
ออนอุมาพาลูกสาวเก้าขวบมาเยี่ยมพ่อพ่อซึ่งเคยติดคุกมา
พามาเยี่ยมพ่อก็คือสมชายแต่สมชายอยากจะให้ลูกสาวอยู่ที่นี่
แล้วก็จะพาไปเยี่ยมบ้านญาติแต่ทางออนุมาไม่ยอม
ก็เลยเกิดปากเสียงกันทะเลาะวิวาดกันสุดท้ายแล้ว
สมชายมีปืนควักอาวุธปืนหนึ่งนะด้วยความโมโหด้วย
สองด้วยความรู้สึกไม่พอใจด้วยจะกลับไปหาผัวอย่างเดียวเลยใช่ไหม
จากนี้ใช้อาวุธปืนยิงที่ขมับขวาจนกระทั่งเสียชีวิต
ยิงต่อหน้าลูกและจากนั้นเนี่ยพาลูกไปฝากกับญาติเอาไว้ก่อน
และสุดท้ายนายสมชายหลบหนีไปฮะ
ซึ่งเรื่องนี้เหตุการณ์เนี่ยสยองขวัญเกิดขึ้นตามมา
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่กำลังปิดเมืองล่า
ล่าที่ไหนสวนยางพารา
เข้าใจว่าน่าจะยังไม่สามารถหนีไปไหนได้ไกลนะครับ

ปิดเมืองล่านายสมชายมือสังหารโหดรายนี้อยู่ครับ ค่ะ
สงสารเด็กนะเก้าขวบจะเป็นภาพจำติดตา
คือเรานึกภาพไม่ออกเลยว่าเวลาเด็กเห็นคนโดนยิง